ฉันเนี่ยปีนี้เป็นปีแรกที่มีโอกาสได้เป็นคุณแม่
ก็เข้าใจความรู้สึกของความรักที่แม่มีกับลูก
ความทุ่มเทความเสียสละทุกอย่างจริงค่ะ

เป็นคุณแม่วัยเก้าสิบปีแล้วนะคุณผู้ชม
ดูแลลูกลูกฝาแฝดสองคนเนี่ย
พิการติดเตียงมาสี่สิบกว่าปีแล้ว
แม่บอกว่าตัวแม่นะจะอดมื้อกินมื้อไม่เป็นไร
แต่ลูกทั้งสองคนจะต้องกินอิ่มจะต้องนอนหลับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมความรักที่แม่มีให้ลูกนะ
หันขวาบ้างซ้ายบ้างดูแลลูกทั้งสองคน

ค่ะนี่คือคุณแม่จ้อยนะคะคุณแม่จ้อยจิตพินิษฐ์
อายุเก้าสิบปีแล้วอยู่กับฝาแฝดสองคน
ฝาแฝดอายุห้าสิบเอ็ดปี
ลูกป่วยติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ตั้งแต่หกขวบ
ถามว่าเพราะอะไรลูกถึงป่วยติดเตียงแบบนี้
คุณแม่จ้อยก็บอกไม่ทราบสาเหตุเหมือนกัน
หมอบอกว่ามันไม่มีทางรักษาเป็นแบบนี้มาสี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สามแม่ลูกเนี่ยนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
บ้านหลังที่อยู่เนี่ยนะเป็นบ้านที่อบตกับชาวบ้านเนี่ย
เขาร่วมแรงร่วมใจกันมาตอกตะปูมาก่ออิจฉาปูเนี่ย
สร้างให้กับคุณแม่จ้อยอยู่กับลูก
จ้อยเนี่ยนะต้องเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่
เพราะว่าหลังจากที่ลูกทั้งสองคนเกิดมาเนี่ยนะคะ
สามีซึ่งเป็นคุณพ่อเนี่ยนะพ่อของลูกก็เสียชีวิตไป
ปล่อยให้คุณแม่เองต้องต่อสู้ต้องดิ้นรน
เลี้ยงดูลูกตามลำพังเวลาที่ลูกป่วยเนี่ย
คุณแม่จ้อยเองก็ต้องออกไปทำงานไม่ได้เลยค่ะ
ต้องหยุดดูแลคอยเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้
ทีนี้ตอนที่ออกไปทำงานไม่ได้ทำยังไงก็ต้องรับจ้าง
อยู่แถวใกล้บ้านนี่แหละจะได้ได้เงินมาสักเล็กน้อย

บ่อยครั้งนะที่แม่จ้อยบอกว่าต้องไปขอข้าวพระ
ไปขอข้าวหลวงตาอาศัยพวกข้าวก้นบาทเนี่ย
ให้ลูกได้กินประทังชีวิตคุณแม่จ้อยบอกว่าไม่ท้อเลย
ลูกคือดวงใจเป็นกำลังใจให้แม่ต่อสู้มา
แม่อายุเก้าสิบปีแล้วทุกวันนี้เนี่ยนะคะ
ก็มีเบี้ยคนพิการมีเบี้ยคนชราเนี่ย
เอามาใช้จ่ายซึ่งก็มีชาวบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะ
มาเอาข้าวสารอาหารแห้งเอาอาหารมาให้กิน
จ้อยบอกว่าไม่รู้ล่ะว่าจะอยู่ดูแลลูกได้อีกนานขนาดไหน
แต่ก็อยากทำให้ดีที่สุดฟังเสียงคุณแม่หน่อยนะคะ
สงสารว่าเออเขาทำไมเกิดมาดีมาไม่อย่างนี้ คิดๆแล้วก็น้อยใจ
ก็รักไปไหนก็ลำบากไปไหนก็ตามไปด้วยใส่รถไปสามคน ไปไหนก็ไปไม่ได้เพราะเอาไปไม่ได้ โอ้โหคุณแม่ท่านนี้อายุเก้าสิบกว่านะ
ใช่ค่ะเนี่ยคุณผู้ชมมีเพื่อนบ้านที่มาคอยช่วยดูแลสามแม่ลูกด้วยนะคะ
คือเพื่อนบ้านเขาบอกว่าเห็นแม่จ้อยอายุเก้าสิบแล้ว
แต่ด้วยความรักที่แม่มีให้ลูกมันไม่ได้ลดน้อยถอยลงเลยจริง
เพื่อนบ้านก็มาช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยได้เนี่ยค่ะ
ขยับขยับขยับเตียงช่วยเอาอาหารเทใส่จานเดี๋ยวไปฟังเพื่อนบ้านหน่อยค่ะ

นะเพราะแต่งงานอยู่นี่ก็เป็นสิบกว่าปีแล้ว

ก็ทำกับข้าวส่งเช้าเย็น
แต่ไอ้การป้อนน่ะคือคุณยายเขาป้อนเอง ไม่ได้ป้อนให้
คือส่งแต่กับข้าวแล้วเขาป้อนดูแลเองก็เป็นบางครั้งที่ว่ายายแกไม่ไหว
ก็ต้องมาเองถ้ายายแกไหวก็ให้แกดูแล
ไปเพราะเราต้องออกหาทำงานอย่างอื่นบ้างไง
นี่ผู้ใหญ่บอกเพื่อนบ้านบอกแบบนี้แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านนพดลบุญเกิดเนี่ยบอกว่าก็จะมาคอยช่วยดูแลครอบครัวนี้ประจำเลย
สมมุติว่าครอบครัวนี้อะไรหมดอย่างเช่นผ้าอ้อมสำเร็จรูปข้าวสารอาหารแห้ง
ผู้ใหญ่ก็จะไปขอสนับสนุนจากทางเหล่ากาชาติมามาให้กับครอบครัวนี้
คุณผู้ชมคะที่เราเลือกนำเสนอข่าวนี้ในช่วงต้นของข่าวเที่ยงไทยรัฐ
จะได้เข้ากับบรรยากาศวันแม่แห่งชาติได้เห็นถึงความรักที่แม่มีต่อลูกสาวฝาแฝดที่พิการ
รักแท้ของแม่มันยังมีอยู่จริงนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแม่ลูกทุกคนเลย
หัวใจที่ยิ่งใหญ่นะของผู้เป็นแม่นะครับ